ผมบอกแต่เมื่อวานแล้วว่า
คณะที่จะเป็นรัฐบาลชุดใหม่
เดินเรื่องเร็วจริงครับ

พอเลือกตั้งเสร็จต้องรอให้กกต.ประกาศผลรับรองผล
รอให้เปิดสภาเปิดสภาแล้วเลือกนะเลือกประธานสภา
ประธานสภาสาวเสียงเลือกนายก
นายกฟอร์มคอลโลมอตั้ง รัฐมนตรี
แล้วก็จะได้เห็นช็อตนั้นช็อตนี้ตามมา
แต่ว่า คนที่จะเป็นรัฐบาล ชุดนี้
โดยเฉพาะคุณพิธา ที่เตรียมตัวจะเป็นนายกเนี่ย

โน่นมานี่ไปพบคณะบุคคลที่นั่นนี่
วันนี้ก็จะไปพบคณะกรรมการหอการค้าอีก
ส่วนคนอื่นที่เหลือ
ทำอะไรก็ไม่ได้ปล่อยให้อยู่ว่างนะครับ

หรือว่าที่รัฐมนตรีของแต่ละพรรค
ก็จะมีงาน งานให้ทำ

ให้เป็นงานของเป็นกรรมการ
เมื่อวานเนี่ย มีการแถลงตั้งทีม
ทีมชื่อทีมเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
เอาตัวแทนจากทุกพักมา

คณะกรรมการทำงานเปลี่ยนผ่านรัฐบาล

คณะกรรมการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเนี่ยเขาทำอะไร

เขาจะจัดตั้งคณะทำงานขึ้นมา

เป็นเจ็ดคณะที่เอาประเด็นต่างๆที่สำคัญสำคัญขึ้นมา

เอาดูหน่อย ว่าเจ็ดคณะทำงานคือ ทำอะไรหนึ่ง
คณะทำงานค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันดีเซลและพลังงาน
ซึ่งคนเดือดร้อนและรออยู่

คณะทำงานแก้ภัยแรงและเอ็นนิโย
เพราะว่ามาแล้วภัยแรงกำลังจะมาถึง

ปัญหาเรื่องจังหวัดชายแดนภาคใต้
นี่ก็เป็นปัญหาอมตะนิรันดร์การที่เกิดขึ้นอยู่บ่อย
แล้วคนก็รอการแก้ไข

เป็นคณะที่ไปดูเรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติด
เนี่ย คณะทำงานทั้งเจ็ดคณะข้างต้นเนี่ย
จะประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญของแต่ละพัก
เข้ามาเป็นคณะทำงานเพื่อหารือและแก้ปัญหาต่าง
จากนั้นก็จะแจ้งแก่คณะกรรมการประสานงานต่อไป
อันนี้ถือว่า เป็นงานที่จากนี้ไปเขาจะเดินหน้าทำไม่เฉพาะตัวคุณพิธา
ฉะนั้นต้องคอยดูว่าวันที่หกมิถุนาเนี่ยเขานัดหมาย
ว่าเขาจะประชุมกันเป็นนัดแรกนะ
คณะกรรมการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเนี่ย
เขาจะกำหนดกรอบให้คณะทำงานเจ็ดชุด
เดินหน้าทำงานยังไงแบบไหน

นี่เขาจะทำงานกันอย่างนี้
พอถึงเวลา เมื่อไหร่ได้นายก ได้รัฐมนตรี
เขาจะเอาสิ่งที่เตรียมกันไว้เนี่ย
ไปมอบให้ส่งการบ้านให้รัฐมนตรีคนใหม่ ที่ไปอยู่กระทรวงนั้นกระทรวงนี้
อันนี้ก็ถือเป็นนิมิตใหม่ฮะ ของการเตรียมความพร้อม
ที่จะรับมือไปเป็นรัฐบาลต่อ อดีตที่ผ่านมาเนี่ย ไม่เคยเห็น
เราเคยเห็นภาพแต่ว่า รัฐมนตรี พอเข้ากระทรวง
ก็จะเชิญ อธิบดีคนสำคัญสำคัญมาแต่ละกรมแต่ละกรม
มาถามถึงว่าปัญหาของกรมอยู่ตรงไหน มีข้อเสนอแนะอะไรที่จะให้แก้ไข
มีอะไรที่ให้รัฐมนตรี สั่งการให้แก้ไข มีอะไรที่รัฐบาลควรจะต้องทำในกระทรวงนี้
แล้วรัฐมนตรีคนใหม่ก็จะเอาเรื่องที่อธิบดีเหล่านั้นเนี่ย นำเสนอ ถกแถลง เอามาเป็นนโยบาย
วันที่เดินงาน วันที่เข้าไปประกาศแถลงนโยบายของกระทรวงต่อหน้าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ก็กลายเป็นว่า นโยบาย ที่แถลงนั้นเนี่ยมาจากข้าราชการประจำนั่นแหละ
แต่ว่าวิธีคิดแบบนี้เนี่ย รัฐบาลนี้น่าจะไม่คิดอย่างนั้นรัฐบาลที่กำลังจะเป็น
เพราะเขาได้ทำการบ้านว่า รัฐมนตรีที่มาใหม่จะต้องทำอะไร
ทีนี้มาถึงเรื่อง ที่นำเสนอข่าวที่คนลุ้นกันว่า
จะตั้งรัฐบาลได้ไหม มันจะมีปัจจัยอะไรที่ให้เป็นถึงให้ไปอย่างนั้นไม่ได้
ภาพที่คุณหมอชลน่านกับคุณพิธาแสดงออกเมื่อวานเนี่ย
ผมก็คิดว่านี่มันน่าจะชัดเจนที่สุดแล้ว
ใครที่ เป็นโรคขี้ระแวงว่าเฮ้ยภาพที่เห็นอาจจะไม่ใช่
สิ่งที่ใช่อาจจะไม่ได้เห็น ก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะผมคิดว่าคำยืนยันเนี่ยมันชัดเจนมากแล้ว
ตั้งแต่ผมได้ยินคำยืนยันทางการเมืองมาโดยเฉพาะ คุณหมอชลน่าน
ข้อตกลงร่วมกันชัดเจนว่าตำแหน่งประธานสภา ทั้งสองพรรค
จะพิจารณาร่วมกัน
ไม่คำนึงว่าเป็นโควต้าของพรรคใดพรรคหนึ่ง
และจะไม่เกิดเป็นปัญหาอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาล
ร่วมกันทั้งแปดพรรคไม่ว่าก้าวไกลหรือเพื่อไทย
ไม่เป็นประเด็นให้เกิดความขัดแย้ง
ตำแหน่งประธานสภาจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการจัดตั้งรัฐบาลและเลือกนายกนี่
ฉะนั้น มันก็น่าจะชัด
มันไม่น่าจะนำไปสู่วงแตก
แล้วมีบางท่อนเอาอันนี้ยิ่งชัดเข้าไปอีก
เราจะทำความฝันของประชาชนให้บรรลุคือ
รัฐบาลจากฝ่ายเสรีประชาธิปไตย
ที่ต้องการปิดกั้นอำนาจไม่ชอบธรรมทั้งหลาย
เราสองฝ่ายเห็นตรงกัน

เป็นข้อผูกมัดที่เราคำนึงถึงอย่างมาก
ให้ความมั่นใจไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เราจะอยู่ด้วยกันตลอด
นี่หนักแน่นตรงที่ว่า
ขอให้ความมั่นใจ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น

ไปเพื่อตั้งรัฐบาลของพี่น้องประชาชนให้ได้

นักข่าวยังตั้งคำถามนี้อีก
ว่าถ้าหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับนายพิธา
อันนี้น่าจะหมายถึงว่าเจอคดีเรื่องหุ้น
หากเกิดอุบัติเหตุการเมืองกับนายพิธาหรือก้าวไกล
พรรคเพื่อไทยและก้าวไกลยังจะร่วมจับมือตั้งรัฐบาลกันต่อไปหรือไม่
นี่ เป็นคำถามที่คมคาย
ไม่มีสมมุติ หรืออุบัติเหตุ
แต่ยืนยันว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เชื่อว่าแปดพักอยู่ด้วยกัน
โดยเฉพาะก้าวไกลเพื่อไทย จะ
เป็นพรรคหลักที่จะนำเรื่องนี้ ขอให้ความมั่นใจไม่มีท่าไม่มีแต่ จัดตั้งรัฐบาลด้วยกันอยู่แล้ว
ทั้งหมดเนี่ยเป็นคำพูดทางการเมืองที่ผมบอกชัดเจนที่สุด
ผมก็เคยผ่านประสบการณ์ทำข่าว เคย ไปยืนฟังเขาลงสัตยาบันและเขาแถลงข่าวกัน
แล้วก็ได้เห็นว่าพอแถลงข่าวจบลงสัตยบันกันแล้ว ไม่กี่วันต่อมาก็ไม่ต้องมาเจอกันอีกเลยคือวงแตก
แต่ยังไม่เคยเห็นว่าการยืนยัน มั่นเหมาะเหมือนคราวนี้ใช้คำว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ฉะนั้นผมคิดว่าถึงจะมองด้วยความระแวงยังไง ถ้ายืนยันกันถึงขนาดนี้ ชัดเจนกันถึงขนาดนี้
แล้วเกิดไม่เป็นไปตามนี้ ผมนึกไม่ออกว่า คุณหมอชลน่านจะทำยังไง
พรรคเพื่อไทยจะทำยังไงเพราะนี่เป็นการยืนยันจากหัวหน้าพรรค
และเรารู้เลยว่า ระดับหมอชลน่านยืนยันอย่างนี้ หมอไม่ได้คิดไม่ได้พูดคนเดียว
แต่มันเกิดจาก การกลั่นกรองคำพูด มาจากของคนทั้งพรรค
รวมถึงผู้มีอิทธิพลในพรรคก็ต้องไฟเขียว ไม่งั้นหมอชลน่าน ไม่พูดถึงขนาดนี้
ฉะนั้นก็ตามดูต่อไปครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าเท่าที่ฟังดู ผมคิดว่า น่าจะมีความมั่นใจว่าเขาตั้งรัฐบาลกันได้ครับ